ก่อนนะคะคลิปนี้จะเห็นเป็นวัยรุ่นนั่งอยู่บนเรือติดเครื่องยนต์นะคะ
ก็คือเป็นขบวนเรืองานประเพณีแห่หลวงพ่อโต
เป็นงานประจำปีจะมีการนำหลวงพ่อโตปฏิสถานบนเรือ
แล้วก็ล่องไปในคลองดำเนินสะดวกผ่านสามจังหวัด
ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ในคลิปนี้จะได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน
แล้วมีเสียงคนตะโกนว่าเจมส์โดนยิง

จะยิงอย่างเดียวเลย เอาแล้ว เอากล้องไหมพี่ลูกปืนอะสีเขียว มันยิง
นี่ค่ะบอกว่าเจมส์โดนยิง
แล้วภาพก็ตัดไปแต่ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืน

ใช่ค่ะเป็นงานประจำปีเนี่ยค่ะครับ
ทีนี้ค่ะเขาก็ต้องนำเรือเทียบท่า
นำตัวคนเจ็บเป็นผู้ชายอายุ

ไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

ก็เลยส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ

อยู่ริมคลองดำเนินสะดวกเขาเล่าให้ฟังค่ะ

ทุกคนก็คลึกคลื้นกันนะงานประจำปีนะคะ
มีเสียงประทัดดังสลับกันไปมา
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
แล้วเห็นรถจักรยานยนต์หิ้วร่างคนเจ็บไปโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
เล่าวินาทีตอนที่นำคนเจ็บไปโรงพยาบาล

ประตูอนามัยนะครับก็คือ แล้วก็จอดลงแล้วก็มี ผู้ได้รับบาดเจ็บนั่งซ้อนอยู่ตรงกลาง
ก็ล้มลง ครับเราบอกว่าถูกยิงมาครับ ก็ เกิดจากการ รู้สึกว่าน่าจะไม่แน่ใจว่าโดนยิงก็

นำขึ้นฝั่งที่ ตำบลสี่หมื่นหมู่สามครับแล้วก็ขับรถซ้อน
พากันมาที่ที่อนามัยครับ เพื่อมาให้เรารักษา ก็คือจะมาให้รักษาเบื้องต้นแต่ว่าเห็น
ก็คือเขาประสานทางหนึ่งหกหกเก้าแล้ว

บอกให้ช่วยไปส่งที่โรงพยาบาลที่ใกล้สุดให้ครับ
อืมดังนั้นเสียงในคลิปมันก็จะมีทั้งเสียงประทัด

อยู่ในขบวนเรืออีกลำนึงค่ะ

ชื่อจริงก็คือนายฐานุพงศ์นะคะ

กระสุนเข้าสะบักซ้ายหนึ่งแห่ง
ต้นแขนขวาอีกหนึ่งแห่งมีสองแผลค่ะ

เพราะว่าอาการสาหัสกระสุนมันทะลุเข้าถึงปอดเลยคุณผู้ชม

แต่ไม่รู้สาเหตุว่ากระสุนมาจากไหนนะคะ

ไม่ได้ลำที่โดนยิงแต่หนูลำเป็นลำ อยู่คนละลำกับเป็นเป็นแฟนหรือเป็นน้อง เป็น
มาอีกลำนึง พอเขาโดนอะหนูยังไม่รู้เลยนะเขาเขาแบบเหมือนเรียกเขาเรียกเรียกเขายกเขาแบบเพื่อนเพื่อนอะเรียกว่า เออโดน ว่าน้องเหมือนเรียกไปพอไปใกล้ๆเห็นน้องว่าโดนยิงเพราะตอนนั้นก็ไม่ได้ยินแต่โดน เคยมีเขาบอกเคย

น้องเปิดร้านตัดผมค่ะ
บอกว่าเจมส์ที่โดนยิงอาการเขาหนักนะ
คนบนเรือบอกว่าตอนนั่งเรือได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนหลายนัดมาก
พอหันหลังกลับไปอ้าวเจมส์โดนยิงก็รีบนำส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนี้เขาก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะพาเอาหัวกระสุนออก
ตำรวจเองยังไม่เชื่อคำให้การของคนบนเรือค่ะ
แล้วก็เพิ่งได้คลิปหลักฐานมาเดี๋ยวสอบปากคำคนบนเรืออย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแล้วก็จะนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตำรวจบอกว่าเร็วนี้น่าจะจับตัวคนก่อเหตุได้ค่ะ
สองนัด อันนี้สรุปแล้วที่ตรวจแน่ชัดนี่คือโดน
กี่นัดครับ ครับในเบื้องต้นเนี่ยพบหัวกระสุนปืนในตัวของคนเจ็บเนี่ยหนึ่งนัดครับเดี๋ยวรอผลจากแพทย์อีกทีหนึ่ง อ่าคือ

ความจริงมีภาพขบวนแห่อยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีนึง

ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจบอกต้องไปขยายผลก่อนนะฮะ